แล้วก็เมื่อวานนี้ภารกิจของนายกรัฐมนตรี
นายกก็มีการลงพื้นที่ก็ไปดูที่จุดเอเชียทีค
ทีนี้จริงนะเมื่อวานตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ที่นายกลงพื้นที่นักข่าวไปรอถามนายกค่ะ
ถามหลายประเด็นเลยแล้วก็บางประเด็น
ก็ทำให้นายกก็พอมีอารมณ์เหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานที่นายกไปตรวจเยี่ยม
ศูนย์ฉีดวัคซีนที่กรุงเทพมหานคร
ร่วมกับหอการค้าไทยแล้วก็โรงพยาบาลบางประกอบ
นายกก็พูดถึงกรณี
ที่บอกว่าพบโควิดเชื้อสายอะไรนะสายพันธุ์ไทย
คือนายกก็บอกนะบอกว่ามันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละ

ขอให้ฉีดวัคซีนกันให้ได้ก่อน

คือถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันมันก็ไม่สำเร็จ
แล้วนายกก็ย้ำไงไม่อยากให้จับผิดเล็กจับผิดน้อย
รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหา
แล้วก็ทำให้คนไทยทุกคนได้ฉีดวัคซีนได้มีภูมิคุ้มกัน
แต่ทีนี้ตอนที่นักข่าวถามถึงเรื่องความขัดแย้ง
ในการจัดสรรวัคซีนถามนายกไง
นายกคะมันมีวัคซีนการเมืองด้วยเหรอ?
ทีนี้นายกยืนยันต่อหน้าคุณอนุทินเลย
แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อยากให้ฟังนายกพูดค่ะเรื่องวัคซีนการเมือง
เข้าใจกันหมดทุกประการผมยืนยันตรงนี้นะต่อหน้าเขาเนี่ยนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเพราะมีคนยุยงตะแคงรั่วอยู่แถวนี้นะ มันมีปัญหาอะไรตรงไหน การจะปรับเปลี่ยนต่างๆผมก็ปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรมันใช่อะไรไม่ใช่อะไรต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ผมก็ฟังทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในระดับจังหวัด
เข้าข้อมูลเข้าที่สบคแล้วใครเป็นประธานสบค
ผมจะไปสั่งอะไรเรื่อยเปื่อยได้ไหม
ไม่ใช่ผมไปเยี่ยมได้ใครทั้งนั้นอะ
ผมบูรการให้ทำได้ขจัดปัญหาอุปสรรคทุกประการ

นี่ค่ะก็พอมีอารมณ์ขึ้นมานิดนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอันนี้มันเป็นบรรยากาศที่นายกลงพื้นที่ไปดูช่วงเก้าโมงเช้า
เพราะว่าช่วงบ่ายจริงราชวิทยาลัยจุฬาพรชี้แจงแล้วก็ยืนยันแบบชัดเจนแล้ว
ดังนั้นบรรยากาศของตอนเช้าเมื่อวานคือนายกเขาก็บอกนะคะนายกบอกว่า
มันเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไปไม่ต้องมาถามล่วงหน้าคือนักข่าวถามไง
นายกคะนายกจะเอาผิดกับบริษัทนี้ไหมคะนายกก็เลยบอกแบบนี้
แล้วนายกก็บอกว่าเรื่องนี้นะวัคซีนทุกยี่ห้อเนี่ยมันต้องผ่าน
ดำเนินการผ่านรัฐบาลดำเนินการผ่านทางออยเท่านั้น
ถ้าไม่เข้าตามช่องทางเนี่ยมันผ่านไปไม่ได้ หรือว่าใครจะมาเข้าพบใคร
มันก็ไม่ได้เพราะว่านายกก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปพบใคร
ส่วนทางคุณอนุทินก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความกับ แอคแคป เอสเซท นะคะ
แม้ว่าจะทำให้เข้าใจผิดสับสนแล้วคุณอนุทินก็บอกว่า
อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศก็ยินดีแต่ว่าก็ต้องเข้ามาให้ถูกต้องตามกฎหมาย
จริง ๆ เรื่องนี้มันก็จบชัดเจนตอนบ่ายที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ชี้แจงนะคะ ค่ะ ชัดเจนกันไปแหละเรื่องของการนำเข้าวัคซีน